ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะและผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ วันค่ะ
สำหรับการปิดเทอมของทั้งเด็กประถมศึกษาและเด็กในชั้นมัธยมศึกษานะคะ
ซึ่งทำให้มีเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน
จากเรื่องนี้ค่ะกรมควบคุมโรคได้ออกมาเตือนผู้ปกครองนะคะ

นายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
ในช่วงปิดเทอมเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเป็นช่วงที่อากาศร้อนค่ะ
เด็กมักไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อนทำให้ยอดเด็กจมน้ำเสียชีวิตค่อนข้างสูง
จากการเฝ้าระวังโดยเฉพาะช่วงปิดเทอมปีนี้เพียง ยี่สิบสี่ วันนะคะ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่มีนาคมมีเด็กจมน้ำยี่สิบสองเหตุการณ์
เสียชีวิตไป ยี่สิบเอ็ด คน บาดเจ็บ สิบหก คน เกือบทั้งหมดเป็นเด็กวัยเรียนนะคะ
ช่วงอายุ ห้าถึงสิบสาม ปี
แหล่งน้ำที่เด็กจมน้ำเสียชีวิตสูงที่สุดก็คือแหล่งน้ำตามธรรมชาติค่ะ
ขอแนะนำให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะคะ
โดยเฉพาะเด็กเล็กไม่ควรปล่อยให้อยู่ลำพังค่ะ